วันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว
มีการหารือกันค่ะถึงแนวทางในการขายข้าวของชาวนา
ในช่วงที่กำลังจะออกสู่ตลาดนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็จะเป็นการพูดถึงนะคะ
เกี่ยวกับการประมูลข้าวที่เหลือในสต๊อกของทางรัฐบาลด้วย
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำในที่ประชุมนะคะ
ในเรื่องของการบริหารจัดการข้าวทั้งล็อตเก่าและล็อตใหม่
จะต้องมีความต่อเนื่องและเชื่อมโยงกัน
ในทั้งเรื่องของราคาและคดีค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว

ผลการประมูลข้าวในสต๊อกของรัฐเป็นการทั่วไปครั้งที่หนึ่งค่ะ
โดยมีผู้เสนอซื้อทั้งสิ้น สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเก้า ตัน
หรือคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของปริมาณที่เปิดประมูล
มูลค่ารวมทั้งสิ้น สามพันสามร้อยสิบสี่ ล้านบาทค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวระหว่างประชุมค่ะ
โดยย้ำให้บริหารจัดการข้าวล็อตใหม่และล็อตเก่าให้ต่อเนื่องและเชื่อมโยงกันทั้งเรื่องของราคาและคดีค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะก็ขอให้ระมัดระวังในการระบายข้าวที่จะออกสู่ตลาด
จะต้องไม่สร้างผลกระทบต่อเกษตรกรที่จะประสบปัญหาภัยแล้งในอนาคตด้วยไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีในห้องประชุมค่ะ
ประชุมคณะรัฐมนตรีและสำนักกฤษฎีกาพิจารณาอีกครั้งว่าจะทำอย่างไรให้กฎหมายผ่านการเห็นชอบและนำไปบังคับใช้เพื่อนำไปแก้ไข
สถานการณ์ที่เป็นอยู่ให้คลี่คลายค่ะ
ขณะที่ในการประชุมในครั้งนี้นะคะ
กระทรวงพาณิชย์จะหารือและเสนอการวางแผน
รองรับการขายข้าวของชาวนา
ในช่วงที่ข้าวออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก
รวมถึงการลดพื้นที่การผลิตข้าว
เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด
และจะนำความเห็นของเกษตรกรที่อยากให้รัฐบาล
กำหนดราคาข้าวในฤดูการผลิตถัดไปให้ชัดเจน
เพื่อจะได้วางแผนการปลูกข้าวให้สอดคล้องและเหมาะสมค่ะ

นายกรัฐมนตรีก็จะออกมา
รวมถึงอธิบดีกรมการค้าข้าวด้วยค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ

รัฐบาลก็กลัวว่าข้าวในสต๊อกที่กำลังจะระบายออกไปนะคะ
ไปส่งผลกระทบต่อข้าวที่ชาวนาพร้อมที่จะขายแล้วนะคะ
ก็ต้องติดตามกันต่อนะคะสำหรับผลการประชุมในช่วงบ่ายค่ะ